หายใบหน้าชัดหน้ายกกระชับจมูกจมูกเข้ารูปไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม
นะฮะตาสองชั้นไอ้รอยขมวดคิ้วมันจะหายไปกล่องนี้รู้เรื่อง
ชาวเน็ตเขาบอกว่ามันใช่หรือเปล่า มันมันเกินจริงมันเวอร์ไปเปล่า
มันอวดอ้างเกินจริงหรือเปล่าออยสั่งระงับโฆษณานี้
พร้อมส่งเรื่องให้กับตำรวจดำเนินคดีด้วย ไปดูที่คุณกระแมเขาไลฟ์เอาไว้ก่อนครับ ใช่
กล่องนี่คือรู้เรื่องสามกล่องคือแบบกราบสวัสดีเลยค่ะ
รีวิวรัวๆกรอบหน้าชัดเหนียงหาย หน้ายกตาที่เคยหนังตาตกก็เป็นตาสองชั้น
รอยขมวดตรงนี้หายร่องแก้มตื้นทำให้จมูกมันเข้ารูป
ฉันก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยทำจมูกอะไรใด ๆ เลย ไม่เคยเลยนะตอนนี้กินแต่ผลิตภัณฑ์ตัวเองเท่านั้น
จมูกจะเข้ารูปไม่เคยทำศัลยกรรมหนังตาที่เคยตกเนี่ยมันจะกลายเป็นตาสองชั้น
ขนาดนั้นเชียวหรือชาวเน็ตก็ถามแบบคุณนี่แหละ
กลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์นี่ขึ้นมาพวดเลยนะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตเขาแชร์คลิปนี้กันเยอะมากกับการรีวิวสินค้าของคุณกะละแมครับ
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมรีวิวแบบนั้นสรรพคุณมันเกินไปหรือเปล่ากินแล้วหน้ายกกรอบหน้าชัด
นะฮะเหนียงหายตาสองชั้นนะฮะจมูกเข้ารูป
ชาวเน็ตก็วิภาควิจารณ์เยอะว่ามันอวดอ้างเกินจริง
แล้วก็เรียกร้องโพสต์แฮชแท็กไปถึงสคบกับออยให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
ล่าสุดครับทางออย รับลูก ทันที
โดยเพศรัชกรหญิงสุพัทราบุญเสริมรองเลขาธิการออยบอกว่า
โฆษณาดังกล่าวไม่เป็นความจริง ไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวใดทำได้ตามที่กล่าวอ้างแน่นอน ใช่
และจากการตรวจสอบเพราะว่าเป็นการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต
โฆษณาสรรพคุณอันเป็นเท็จหลอกลวงให้หลงเชื่อ
จึงมีความผิดตามพรบอาหารมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

ล่าสุดออยได้สั่งระงับโฆษณาตัวนี้พร้อมส่งเรื่องให้กับตำรวจดำเนินคดีแล้ว
และก่อนหน้านี้ออยเคยดำเนินคดีกับบริษัท นะฮะแล้วก็คุณกระแมนแล้ว
ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการผู้จัดการบริษัทฐานโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต
โฆษณาสรรพคุณอาหารอันเป็นเท็จไปแล้วเจ็ดคดี
อันนี้ออยชี้แจงมาแบบนี้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณกะละแมครับ
ล่าสุดคุณกระแมได้ออกมาโพสต์นะฮะ
โปรโมทดังกล่าวได้ตัดมาจากเนื้อหาของการไลฟ์
ที่พูดคุยกับลูกค้าจากประสบการณ์จริงในการใช้ผลิตภัณฑ์
โดยไม่ทันระวังในความไม่เหมาะสมเมื่อนำมาตัดเป็นคลิปวิดีโอ
เพื่อใช้โปรโมทจึงเกิดกระแสดังกล่าวขึ้นเนี่ยคุณกระแมนก็โพสต์ยาวมากเลย
สุดท้ายบอกว่าขอสัญญาว่าจะนำเอาทุกคำแนะนำของทุกท่าน
มาปรับปรุงจากคุณกะละแมต้องบอกว่าดราม่ามันไม่จบเท่านี้หรอกคุณผู้ชม
เพราะล่าสุดในทวิตเตอร์นะมีการรีทวิตนะคลิปต่างที่ไม่เคยรีวิวเอาไว้
แล้วบอกว่าสามารถป้องกันโรคโควิดสิบเก้าได้ด้วยนะ
ฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยนะครับ นางกินลูกกิน สามีไม่กิน เขาอยู่สมุทรสาคร เป็น สามีเป็น เออ เป็นโควิด เออเขาก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ป่ะ ว่าไปตรวจหมอเจอเขาก็เลยต้อง admit เลย แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาบ้าน สามีไม่กิน เป็น เป็นโควิด ค่ะ

แล้วก็มีอีกหลายคลิปฮะพูดถึงเรื่องของการ
รักษามะลงมะเร็งต่างด้วยอะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมลองหาดูในโซเชียลเอา
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอทางออยกับคุณกระแมเขา
อาจจะต้องชี้แจงเพิ่มเติม นะฮะว่าสิ่งที่พูดไปนั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรใช่ค่ะ
แต่ว่าชาวเน็ตก็วิภาควิจารณ์เยอะว่าสิ่งที่พูดนั้นมันก็เกินจริงไป